ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยต้องสิ้นสุดเส้นทางในศึกฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า
ไว้แค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ หลังจากแพ้จีนไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ
แต่ว่านับจากนี้ไปทัพช้างศึกยังคงต้องเดินหน้าต่อครับเพราะว่ามีศึกใหญ่รออยู่

ความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติจีน หนึ่ง ประตูต่อสอง ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า
ทำให้ทีมชาติไทยต้องยุติเส้นทางไว้ที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ท่ามกลางความผิดหวังและเสียดายของนักเตะและแฟนบอล
แต่นี่ก็คือฟุตบอลผู้แพ้ต้องพัฒนาตัวเองต่อไป
หลังจบเกมมีแฟนฟุตบอลบางส่วนที่เข้าไปคอมเมนต์ในเชิงด่าทอ
อินสตราแกรมส่วนตัวของสองนักเตะที่มีส่วนในการเสียประตู
ทั้งเฉลิมพงศ์เกิดแก้วประกันหลัง
และชนะนันป้อมบุภาศูนย์หน้าตัวสำรอง
จนทำให้โลกโซเชียลมองว่านี่เป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
เพราะแทนที่จะให้กำลังใจกันในยามที่ผิดพลาด
กลับมาลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของนักฟุตบอล
ซึ่งแฟนบางคนก็ตั้งคำถามว่านี่คือพฤติกรรมของแฟนฟุตบอลที่รับไม่ได้
ความเศร้าเสียใจอาจเกิดขึ้นแต่ทัพช้างศึกยังต้องเดินหน้าต่อ
ซึ่งชนะทิพย์สงกระสินหนึ่งในนักเตะก็เปิดเผยว่า
แม้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในทวนาเมนต์เอเชียนคลับ
แต่ทุกคนต่างภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่เพื่อชาติ
ก็ อาจจะแบบ หลากหลายอารมณ์นะครับก็
มันมีความเศร้าแต่ว่า คือผมว่าพวกเราก็ภูมิใจนะ
ที่พวกเราแบบมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณ โค้ชสตาฟแฟนบอลอะไร
ที่แบบ ช่วยกันให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันผมว่า ขอบคุณประสบการณ์ดีๆ
ส่วนตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนยังมีคำถามที่ตามมาว่า
สมาคมกีฬาฟุตบอลจะเลือกใครขึ้นมารับตำแหน่งเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนต่อไป
เพราะในตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมชาติไทยยังว่างลงในตอนนี้
ซึ่งแน่นอนว่าโคชโตยสิริษักยอดญาติไทย
รักษาการกุญสือผู้พลิกโฉมในทวนาเมนต์นี้จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกอย่างแน่นอน
แต่ทางโคชโตยก็ขอให้เรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของสมาคม
ส่วนตัวพร้อมน้อมรับในทุกบทบาท
ถามว่ามันอยากทำไหมก็พูดตรงว่าก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ
เพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจครับผม
จากนี้คงต้องขึ้นอยู่กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ว่าจะเลือกโค้ชคนใดเข้ามารับหน้าที่
เพราะหลังจากนี้ยังมีศึกใหญ่รออยู่
ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ที่จะเริ่มจับสลากในช่วงกลางปีนี้
เช่นเดียวกับการวางแผนเตรียมทีมและสร้างรากฐานในระยะยาว
ว่าจะทำอย่างไรให้ช้างศึกตัวนี้กลับมาพังงาดอีกครั้ง
นั่นเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน

จะทำให้ทัพช้างศึกแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคต

คือกำลังใจของแฟนชาวไทยที่จะอยู่เคียงข้างทัพนักเตะ
ไม่ว่าวันนั้นช้างศึกตัวนี้จะมีชัยชนะหรือพ่ายแพ้ก็ตาม
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน